คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยถือว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ
กรณีไปตรวจเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
ไปยักยอกเงินราชการมูลค่ามหาศาลเลยคุณผู้ชมคะสามสิบสามล้านบาท
แล้วจับได้เนี่ยผู้ต้องหาเขารับนะคะว่าเป็นการกระทำทำคือทำเพียงคนเดียวเท่านั้น นะคะ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้แล้วค่ะ
ได้รับการเปิดเผยเมื่อค่ำวันนี้นะคะจากนายพันลบสิงหเสนี
ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็มีการมอบอำนาจให้กับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับพนักงานวิชาการการเงิน
และบัญชีสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ไปพบหลักฐานว่ามีการยักยอกเงินงบประมาณ
ทางราชการไปถึงสามสิบสามล้านบาทค่ำวันเดียวกันเนี่ย
ตำรวจอนุมัติศาลออกหมายจับเลยนะคะนางสาวคณิษฐาหอยทองค่ะ
อายุ ยี่สิบแปด ปี ข้อหายักยอกทรัพย์ปลอมเอกสารของราชการ
ใช้เอกสารปลอมแล้วก็จับกลุ่มตัวได้ที่ศาลากลางจังหวัด
คุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาสารภาพทำเพียงคนเดียวยักยอกเงินคนเดียว
แล้วก็นำเงินบางส่วนไปทำอะไรรู้ไหมคะ ไปเล่นพนันออนไลน์ เอ ฮะ โอ้โห
แล้วบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้เงินมาจะนำเงินมาหมุนเวียนกลับคืนในระบบให้

พบว่าการยักยอกเงินทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ตรวจสอบพบว่ามีการโอนเงินงบประมาณ

ที่ทำสัญญาประกันกับงานผู้รับเหมาโอนเข้าไปในบัญชีญาติค่ะ
ส่วนตัวสงสัยว่าคนนี้ทำคนเดียวหรือเปล่าเพราะว่าเป็นแค่พนักงานระดับปฏิบัติการ
แต่ทำไมทำไมเข้าถึงระบบบัญชีการเงินของหน่วยงานได้เข้าได้ยังไง
เพราะว่าขั้นตอนการทำงานจริงๆมันต้องมีรหัสมีระบบสารสนเทศต่างๆในการตรวจสอบ
เพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานให้ถึงที่สุด
ตอนนี้ก็ส่งตัวฝากขังที่เรือนจำแล้วนะคะแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วย
เนื่องจากว่าค่าเสียหายเนี่ยมหาศาลค่ะ อืมเป็นเงิน